ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ดราม่า
สามีคุณแพทย์นับประพาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่คือเมื่อวานเขาออกมาโพสต์นะคะ
ราม่าเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการโพสต์ข้อความต่างนานา

ซึ่งหลายคนก็เกาะติดข่าวนี้อยู่นะคะ

ก่อนหน้านี้เบ้นเนี่ยมีการโพสต์เดือด
ขอซื้อปืนอย่างที่คุณบอกเก้ามอมอเพื่อระเบิดสมองตัวเอง
อัปเดตล่าสุดนะคะตอนนี้เนี่ย
คุณเบ้นเองที่เมื่อวานบอกว่าจะไปแจ้งความ
เอาผิดกรณีสำนักข่าวแห่งหนึ่งพาดพิงถึงตัวเอง
แต่วันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งความแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็ได้มีการลบโพสต์ที่เกี่ยวกับปืนออกไปแล้วด้วย
ส่วนสาวแพทย์นับประพาขอลอยตัวเหนือดราม่า
เพื่อไปทำงานแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อน
ไม่เกี่ยวกับข่าวดราม่าใด
ยังไงถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวบัน
ไทยรัฐจะรีบรายงานเป็นการด่วนนะคะคือเมื่อวานนี้คุณเบนเองก็บอกว่าปี๊ดแตกอยู่เหมือนกัน โทรกลับ มาบอก ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ ใดๆแต่ว่า เขาบอกเมื่อวานว่าวันนี้เนี่ยจะมีการดำเนินคดีคือเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ค่ะขึ้นมากอืม ใช่ ค่ะ
แต่อัปเดตล่าสุดยังไม่มีการเดินทางไปแจ้งความดำเนิน

ลบโพสต์ที่บอกว่าจะขอซื้อปืนเก้ามอมอเพื่อมาระเบิดสมองตัวเอง
อันนี้หลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าให้ใจเย็นนะ

เดี๋ยวก็มาอัปเดตในบันเทิงไทยรัฐกันอีกทีหนึ่งนะคะ